มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะครับ

คือมีคนก็ขี่รถจักรยานออกกำลังกาย
ปรากฏว่าก็เป็นช่วงที่มันมืดหน่อยนะ
รถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่แล้วเขาก็ไปขนไม้ไผ่มา

คนขี่จักรยานเขาบอกเขามองไม่เห็น
ไปถึงท้ายกระบะก็ปึ้งเจอไม้ไผ่เข้าตาฮะ
คือลูกตาเนี่ยไม่ได้ว่าทะลักอะไรออกมานะ

ตาซ้ายแบบหลุบเข้าไปอะ
หมอต้องผ่าตัดแล้วควักออกมาครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณแยกจ่าพราว
ถนนสายล่างตะบนเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ตามถนนเส้นทางเนี้ยแล้วอยู่ดีๆก็ขี่ผ่านมาถึงท้ายรถกระบะคันหนึ่งนะครับที่มีรถกระบะจอดอยู่ ถูกไม้ไผ่ปลายแหลมที่
อยู่ท้ายรถทิ่มเข้าไปนะครับที่เบ้าตาซ้ายอย่าง
จังเลยตาซ้ายเนี่ยหลุดเข้าไปด้านในทั้งเบ้าเลยนะฮะ
บาดเจ็บสาหัสเลือดนี่ไหลออกมาเยอะแยะไปหมด
ภรรยากับเพื่อนก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพระยองนะฮะ
คือแพทย์ตอนนี้ก็ภรรยาบอกว่าก็ช่วยเหลือด้วยการผ่าตัดไปหลายครั้งแล้วนะครับ
เพราะว่าสามีเนี่ยมีทั้งเศษไม้ที่ต้องผ่าตัดเอาออกนะ
ดวงตายุบเข้าไปข้างในเบ้าตาก็ต้องผ่าตัดเพื่อจะดึงออกมา
ค่าใช้จ่ายแสนกว่าบาทแล้วตอนนี้ย้ายไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลระยอง
อยากให้ผู้เกี่ยวข้องออกมารับผิดชอบเรื่องนี้
รวมทั้งเหตุการณ์ในอนาคตรถที่บรรทุกไม้ต่างแล้วยื่นออกมาเนี่ย
ต้องมีสัญญาณบอกให้ชัดไม่อย่างนั้นจะเกิดเหตุอีกนะครับ
ขณะที่นายจตุพรนะครับตอนนี้ก็พอจะพูดคุยได้แล้วนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่จักรยานกับภรรยาแล้วก็เพื่อนออกกำลังกายกันอยู่เจ็ดคัน
ถึงที่เกิดเหตุมีรถกระบะสีขาวหมายเลขทะเบียนขอไข่หอหีบหกเจ็ดสี่หนึ่งระยองจอดอยู่
มีโครงเหล็กด้านหลังมีไม้ไผ่ยาวประมาณสิบเมตร วางอยู่บนโครงเหล็กหนึ่งลำ
แต่มองไม่เห็นเพราะว่าช่วงนั้นไฟมันไม่สว่าง
ก็เลยชนเข้ากับไม้ไผ่อย่างจังเลยนะครับ
ซึ่งพอเกิดเหตุแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลนะแล้วก็ผ่าตัด
แต่ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกเขาหมดสติไปเลย
แต่มันไม่ได้หลุดมันมัน มันถูกยัดเข้าไปอยู่ข้างใน
คือต้องต้องมีการผ่าตัดอีกใช่ไหม
ใช่ต้องมีรอบสองรอบสามเพราะว่ามี กระดูกแถวนี้แตก
แล้ว กระเด็นขึ้นไป
พอผมชนปุ๊บผม ผมจับเฮ้ย มันโบมันไม่มีอะไรไง

มัน มันปิ้นออกไปเลย คือแต่แต่ดวงตานี่ยังอยู่ข้างในอยู่ใช่ไหม อยู่ครับ โอ้ยน่าตกใจเนาะ

เจ็บบอกพอโดนไม้ไผ่แทงปุ๊บเอามือจับมันโบ๋ไปเลยอะ
นี่ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวต้องผ่าตัดอีกนะเพราะว่าดวงตาเนี่ยยังอยู่ข้างในนะ
ใช่แล้วยังมีเศษไม้ไผ่อะไรอยู่ข้างในด้วยนะ

ภรรยาของผู้บาดเจ็บค่ะนางสาวจันลอยบอกว่าก็ทำอาชีพขายผักสดกันทั้งคู่นะคะ
ในตลาดบ้านเพ ขายผักกันมา ยี่สิบ ปีแล้วก็ชอบปั่นจักรยานออกกำลังกายกันกับกลุ่มเพื่อนๆ ครับ
ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำอะค่ะก็ไปออกถนนเลียบชายทะเล
ตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวสามีมองไม่เห็นจริงว่าไม้ไผ่อยู่ท้ายกระบะ
ไม่มีเครื่องหมายอะไรเลยค่ะไม่มีสัญลักษณ์อะไรติดเอาไว้เลยอะค่ะ
คุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัดอีกหลายรอบเลยนะคะเศษไม้ไผ่ยังติดอยู่ด้านในอยู่เลยอะ
แล้วก็ดวงตาที่ยุบเข้าไปในเบ้าตาเนี่ยก็ต้องเอาออกมาด้วยนะคะ
ตอนนี้ค่ารักษาพยาบาลเป็นแสนแล้วคุณผู้ชม ครอบครัวอาจจะต้องย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลระยองแทน
คนขับรถกระบะค่ะนายคำสิงนาลิวงที่ขับรถกระบะแล้วเขาก็จอดเอาไว้แล้วมีไม้ไผ่อยู่นะ
เขาก็ไปเยี่ยมนะเขาบอกว่าตอนนี้กำลังเจรจากับผู้บาดเจ็บแล้วก็ครอบครัวของผู้บาดเจ็บอยู่
ก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของค่ารักษาพยาบาลว่าจะช่วยเหลือได้มากน้อยขนาดไหน
ส่วนเรื่องคดีความพนักงานสอบสวนบอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหานะว่าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวพร้อมจะดำเนินการตามกฎหมายด้วย ดำเนินการบอกว่าเดี๋ยวให้ดูกล้องก่อน มันว่ามันเป็น อุบัติเหตุหรืออะไรให้ไปดูกล้อง รถ ไม่ใช่แล้วตอนนี้คือรถอยู่ที่ไหนฮะรถ
ที่บ้านผมอยู่ ก็จอดอยู่ ไม่ได้ยึดครับผมเพราะใบขับขี่ผมมันอยู่โรงพักอยู่แล้ว พอวันนั้นพอ เอาที่อยู่เอาผู้ใหญ่รับรอง เขาได้ยึดอะไรไหมไม่ได้ยึด แล้วเขาเอาอะไรเป็นหลักฐานนะตอนนี้ ว่า แต่ว่านายคำสิงคนขับรถกระบะเขาบอกว่าเขาใช้ถุงพลาสติกผูกปลายไม้ไผ่เอาไว้นะ แม่แต่ อืม
แต่ถุงพลาสติกเนี่ยมันจะเห็นเลยใช่ไหมมันต้องเป็นสัญลักษณ์อะไรที่มัน มีเป็นไฟเป็น
เป็นสีแบบเด่นเวลากลางคืนหรือเวลาแบบมันมืดมากอะไรอย่างนี้
ว่าความยาวของการยื่นออกมาจากตัวรถเนี่ยกฎหมายก็มีกำหนดอยู่นะ
เขาบอกว่าเขาขนลงจากรถจะหมดแล้วนะ
เหลือไม้ไผ่ลำสุดท้าย แล้วก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น
กราฟิกจำลองเหตุการณ์นะครับท่านผู้ชมครับจะได้เห็นภาพกันชัดขึ้นนะครับ
สีขาวไว้ริมถนนซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงมืดแล้วนะครับ
มีถังขยะหนึ่งใบวางอยู่ท้ายรถ
รถกระบะคันนี้ติดโครงเหล็กบรรทุกไม้ไผ่ประมาณเจ็ดสิบลำ
ความยาวแต่ละลำก็ประมาณสิบเมตร
คนขับทยอยขนไม้ไผ่ลงจากรถ
เขาบอกว่าเหลือลำสุดท้ายจริงเหลืออยู่ลำเดียวบนกระบะนะครับ
ต่อมามีกลุ่มรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บ
ก็คือนายจตุพรอักษรศรีกับภรรยาและเพื่อน
ขี่มาตามเส้นทางนี้ทั้งหมดเจ็ดคัน
นายจตุพรคนเจ็บเนี่ยปั่นมาเป็นคันแรกเลย
ถึงจุดเกิดเหตุก็ถูกไม้ไผ่ที่ยื่นออกมาจากท้ายรถ
แทงเข้าที่เบ้าตาซ้ายอย่างจังจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
พนักงานสอบสวนตอนนี้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด

แล้วก็กำลังตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดในจุดที่ใกล้เคียงทั้งหมด
แต่ไปดูแล้วเนี่ยมันไม่มีจุดไหนที่เห็นเหตุการณ์

ได้แจ้งข้อหากับเจ้าของรถกระบะนะครับ
ก็คือนายคำสิงนาลิวงศ์ก็คือข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
รวมทั้งการเจรจาเรื่องของค่ารักษาพยาบาลด้วย